การที่มีภาพถ่ายของนางสาวยิ่งรักชินวัฒน์ปรากฏออกมาว่าอยู่ที่อังกฤษ
ตอนนี้ก็ต้องไปดูว่าลีภัยไปอังกฤษจริงหรือเปล่านะครับ
จากภาพถ่ายส่วนตัวที่ปรากฏออกมาแล้ว
ก็คือมีคนไทยที่อยู่ในอังกฤษขอถ่ายรูปกับคุณยิ่งรักชินวัฒ
เรื่องนี้มีคนไปถามนายกรัฐมนตรี นายกรัฐมนตรีบอกว่ายังไม่ได้รับ
รายงานเรื่องนี้เลยค่ะ ส่วนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศยืนยันนะคะ บอกว่าอดีตนายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์เนี่ยอยู่ที่อังกฤษ ตั้งแต่เดือนกันยายนที่ผ่านมาแล้ว เออเมื่อวานเนี่ยเป็นคำให้สัมภาษณ์ของรัฐมนตรีต่างประเทศนะนะ ใช่ครับนายดอนปรมัตถ์ วินัยนะคะ ได้กล่าวถึงกรณีที่มีภาพเผยแพร่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรไปปรากฏตัว

บอกว่าเรื่องนี้ไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนแต่ก็ทราบมานานแล้วเหมือนกัน
นางสาวยิ่งลักษณ์อยู่ที่กรุงลอนดอนตั้งแต่เดือนกันยายนปีที่แล้ว
ได้รับข้อมูลจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของอังกฤษนั่นแหละ
เล่าให้ฟังเขาบอกเล่าให้ฟังแบบนี้ อ่าอ่าอ่า
ยังไม่ได้มีการประสานขอตัวอย่างเป็นทางการเรื่องเป็นทางการนี่ยังนะคะ
คาดว่านางสาวยิ่งลักษณ์จะใช้หนังสือเดินทางของประเทศอื่นในการเดินทาง
เพราะว่ามีการระงับหนังสือเดินทางทั้งหนังสือเดินทางราชการและหนังสือเดินทางปกติของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรแล้ว
ต้องฟังคำให้สัมภาษณ์ของคุณดอนให้ดีนะรัฐมนตรีต่างประเทศให้ดี
เพราะเขาบอกว่าเพื่อนเขาเล่าให้ฟังไม่ใช่รายงานอย่างเป็นทางการ
เป็นการติดต่อสื่อสารกันนะคะ
ไม่มีการปรากฏรายชื่อนางสาวยิ่งลักษณ์อยู่ในสารระบบที่จะต้องขอตัวผู้ร้ายข้ามแดนมาดำเนินคดี
นายดอนปรมัตถ์วินัยบอกว่าเป็นเรื่องที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องประสานกับผู้บังคับใช้กฎหมาย
และเรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกับกระทรวงการต่างประเทศค่ะ
ก็ไปเกี่ยวโดยตรงกับสตชนะสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
ส่วนเรื่องนี้นะคะผู้สื่อข่าวไปถามผลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
นายกรัฐมนตรีบอกว่ายังไม่ได้รับรายงานเรื่องของนางสาวยิ่งลักษณ์อย่างเป็นทางการ
เป็นหน้าที่ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นคนดำเนินการนะคะ
แล้วก็ไม่จำเป็นต้องสั่งการอะไรพิเศษเพิ่มเติมค่ะฟังเสียงนายกค่ะ ยืนยันหรือยังอะก็เดี๋ยวตำรวจเขาทำตามขั้นตอนเขานะ ถ้าเขายืนยันมามันก็ต้องทำหลักฐานออกไปแจ้งว่ามีความผิดอะไรยังไงก็แล้วก็แล้วแต่เขาจะพิจารณานะ เราคงก็
ที่ผ่านมาคนที่กอดยังกลับมายังอะเขาส่งมาไหมล่ะ เพราะฉะนั้นอย่าให้อันนี้เป็นประเด็นในประเทศเลยนะผมได้กลับมาก็ดี
ทุกคนก็ต้องคาดหวังอย่างนั้นแหละนะ
อันนี้เป็นเรื่องของต่างประเทศเขาจะไปคอนโทรอะไรเขาได้ล่ะ
หลายเรื่องนะผู้หลบหนีคดีต่างก็เยอะแยะ
ก็สุดแล้วแต่เขาจะพินาเขามีหลักการคิดแบบเดียวกับเราหรือต่างกันเราก็ไม่รู้

เออมันต้องดูหลายมิตินะ

ก่อนลงมาให้สัมภาษณ์กับสื่อก็บอกว่า

แต่งหน้าแต่งตาหน่อยแต่งเนื้อแต่งตัวหน่อย

จะได้ไม่บูดเกินไปที่ลงมาเจอสื่อ
อ่าพอถามนายกรัฐมนตรี

ผู้สื่อข่าวก็ต้องไปถามตำรวจทีคะทีนี้พันตำรวจเอกสุรพันธ์ไทยประเสริฐรองผู้บังคับการกองการต่างประเทศบอกว่าตอนนี้ตำรวจเนี่ยประสานไปที่ตำรวจสากลเพื่อออกหมายจับหรือหมายแดงนางสาวยิ่ง
ลักษณ์แล้ว แต่ยังไม่สามารถออกหมายจับได้เนื่องจากทางตำรวจสากลเนี่ยเขาให้เหตุผล บอกว่าหลักฐานที่ไทยเนี่ยส่งไปให้เนี่ยยังไม่ครบถ้วน
ทางตำรวจสากลขอคำพิพากษาศาลดีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ซึ่งทางกองการต่างประเทศส่งสำนวนคำพิพากษาดังกล่าวไปให้อินเตอร์โพลแล้วค่ะ